ก็เลยเป็นนโยบายในการตรวจเข้มครับที่ชลบุรีครับมีผับ
เขาเปิดเกินเวลาเจ้าหน้าที่ก็เลยลงตรวจนะฮะค่ะ
ลงตรวจในครั้งนี้ในระหว่างนั้นมีคนเข้ามา
แล้วก็ต่อว่าต่อขานเจ้าหน้าที่ครับบอกด้วยนะ
อ้าวผมเคลียร์แล้วนะผมทำเรื่องถูกต้องแล้วนะ
ทำไมมาลงตรวจแบบนี้ผมเจ๊งเป็นร้อยล้านแบบนี้
ใครจะรับผิดชอบตะโกนแบบนี้ไปดูครับ
คุณมาตรวจขนาดนี้แจ้งมาแล้ว ร้อยกว่าล้าน ไม่อนุญาตครบทุกอย่างครับพี่ คุณคืออะไรอะอำนาจคือมาจากไหนเนี่ย เคลียร์หมดแล้วพี่เคลียร์หมดแล้วเคลียร์หมดแล้ว ผู้ว่าผมดูเลยผู้ว่าไปแล้ว ผู้ว่า อ่ามีพูดว่า

แล้วเมื่อกี้บางประโยคก่อนที่จะเสียงตัดไปครับ
เหมือนได้ยินมีคำว่าผู้ว่าอะไรด้วยเนี่ย
ไม่รู้ว่าพาดพิงถึงใครต่อใครบ้าง
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมและต้องฟังคำชี้แจงให้รอบด้านนะฮะ ค่ะ

เจ้าหน้าที่ที่เขาลงตรวจผับแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ชนบุรี
ก็มีคนที่เขาดูเหมือนจะเป็นคนดูแลผับเนี่ย
ไม่พอใจบอกว่าโอ้โหผมลงทุนเป็นร้อยกว่าล้าน
แล้วมาลงตรวจแบบนี้ลูกค้าผมตกใจหมด
ใครจะกล้ามาเที่ยวล่ะผมเจ๊งสิแบบนี้

คือจ่ายก่อนใครจ่ายอะไร

เหมือนจะมียาเสพติดด้วยนะที่ในการตรวจค้นในครั้งนี้

หลายหน่วยงานเลยทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครอง
ก็ลงไปตรวจผับแห่งนี้
เป็นผับที่ตั้งอยู่ในกลางเมืองพัทยานะฮะ

มีทั้งคนไทยและต่างชาติกว่า สองร้อย คนกำลัง
ไฟก็เลยจะสว่างจ้าแบบนี้ แล้วแยกโซนครับ ตรงกลางมันเลยจะเป็นคนโล่งๆหน่อย เพราะแยกผู้หญิงไว้ฝั่งหนึ่ง ผู้ชายแยกไว้อีกฝั่งหนึ่ง
ต่ำกว่า ยี่สิบ เข้ามาได้เนี่ยผิดแล้วนะ
ก็เลยต้องเช็คอายุหน่อยนะฮะเช็คบัตรประชาชน

ดูซิว่ามีสารเสพติดในร่างกายหรือไม่อย่างไร
ระหว่างที่กำลังตรวจจัดระเบียบตรงนี้
มันเกิดเหตุการณ์คลิปที่เราเห็นตอนแรกอะครับ

เพราะในจังหวะที่เจ้าหน้าที่กำลังกันคนแยกเอาไว้
ผู้ชายคนเมื่อกี้นี้ก็เลยเข้ามาโวยวายเสียงดัง
แล้วทำให้มันมีจังหวะหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเขาเห็นว่า
กำลังไปสนใจกับผู้ชายที่เขามาตะโกนต่อว่าใช่ไหม
ก็เลยมีบางส่วนฝ่าวงล้อมเดินออกไปได้นี่นะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามควบคุมสถานการณ์
ระหว่างนั้นตรวจคนไม่พอไปตรวจของต่างด้วย
ไปเจอถุงใสคล้ายเหมือนซิปล็อก
แล้วมีผงขาวอยู่ครับคุณมิ้วคุณผู้ชม
ลองดูหน่อยฮะนี่ครับ

แล้วเขาบอกว่ามันเป็นวัตถุคล้ายยาเสพติด
เจอตรงไหนโซนบริเวณด้านหน้า

เจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจยึดก่อนแล้วส่งไปตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง
คนที่เดินเข้ามาคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วอ้างว่า
จ่ายเงินเคลียร์เงินไปแล้วทำไมถึงต้องมาบุกตรวจค้นกันแบบนี้
เจ้าหน้าที่เขาไม่สนใจนะฮะ ก็ต้องพาตัวออกมาครับ ค่ะ
จากในร้านพาออกมาไปที่โรงพัก
แล้วก็คงต้องสอบปากคำอย่างละเอียดให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
นักท่องเที่ยวที่เขาฝ่าออกไปเนี่ยนะฮะ
ก็เลยทำให้บางส่วน ไม่สามารถจะตรวจฉี่ได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวทั้งหมดส่งโรงพักก่อน

เปิดผับเปิดสถานบันเทิงเกินเวลา
ขายเหล้าเกินเวลาปล่อยประละเลยให้มียาเสพติด
ในสถานบริการนี่สามข้อหาในเบื้องต้น
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ามีคำชี้แจงจากฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
คนที่เกี่ยวข้องเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ